มาดูเรื่องพระมหาสมปองกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อคืนนี้ก็มีกระแสเซฟพระมหาสมปองนะคะ
ที่ต้องบอกว่าร้อนแรงในโลกออนไลน์นะคะ
หลังจากที่มีการเปิดเผยความในใจของท่านผ่านทางไลฟ์สด

ท่านก็บอกว่ามีคำเตือนมาว่ามีคนจ้องจะศึกท่านนะคะ
แล้วก็บอกว่าไม่ต้องศึกหรอกถึงเวลาก็จะไปเองไม่ต้องมาไล่นะคะ
นี่แหละค่ะก็ปรากฏว่าหลายท่านก็ติดตามนะคะ
ว่าท่านจะยังไงต่อไปนะคะแล้วก็มีกระแสเซฟพระมหาสมปองเกิดขึ้นมา
วันนี้ค่ะพระมหาสมปองนะคะท่านก็ไปเจิมร้านของคุณปิ๋มซีโฟ
แล้วก็ได้พูดถึงประเด็นเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ คือท่านก็บอกว่า ก่อนหน้านี้มีแรงกดดันจากหน่วยหลายหน่วยงานในพระพุทธ
เวลา ที่ท่าน ไลฟ์สด ในคืนนั้น แล้วก็เป็นที่มาของกระแสในตอน นี้นะคะเฮ้ย เอา กำลังใจจากไหนอะก็เป็นหนึ่งในกำลังของ
คือคนที่เขาฟังไลฟ์เนี่ยคือท่านสะอื้นออกมาให้ให้ได้รับรู้เลยอะ ใช่

ผมก็ท่องกูมีความรู้สึกนะเว้ย พวกมึงอะไรนักหนาวะ ถวายกำลังใจพระอาจารย์นะครับผม ใจพระ

มึงจ้องจับสกูอะไรเงี้ย กูทำอะไรวะ กูไป ขัดแข้งขัดขาใครอะ อืม
พระมหา สมปอง นะคะ ทีนี้ความเคลื่อนไหว ของท่านก็ เลยฤกษ์งามยามดีนะครับมาเปิดร้านชื่อร้านอะไรนะครู
เป็นที่จับตาดูนะคะว่าจากนี้ไปเนี่ยจะยังไงต่อไป
แล้วก็ได้พูดถึงประเด็นนี้นะคะโดยบอกว่ายอมรับว่าก่อนหน้านี้
มีแรงกดดันจากหน่วยงานทางพระพุทธศาสนาจับตาการทำงาน
แต่ท่านบอกว่ายืนยันว่ายังไม่มีหนังสือมา
แล้วก็ยังไม่มีสายตรงมาว่าจะจับศึก
เพียงแต่ว่ามีการบอกกล่าวมาทางรักษาการเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง
พระมหาสมปองทำหน้าที่ของตัวเองไปตามเดิม
และปฏิบัติตามกฎระเบียบของสงฆ์ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกจับศึก
แล้วถ้าโดนจับศึกจริงก็มีคนถามท่านบอกจะไปทำอาชีพอะไร
ท่านบอกว่าอาจจะไปเป็นนักฟุตบอลหรือไม่ก็ไปเป็นนักข่าว
เพราะว่าชอบพูดชอบถามแต่ว่าตอนนี้สบายใจขึ้น
ก็อาจจะเป็นการพูดติดตลกของท่านนะคะ
ทางด้านนายสิบบวรแก้วงามสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เผยเรื่องนี้บอกว่าสำนักงานพระพุทธศาสนายังไม่มีข้อมูลค่ะ
แล้วบอกว่าผู้ที่รู้ดีที่สุดก็คือตัวพระมหาสมปอง
และผู้ที่จะศึกพระมหาสมปองได้ต้องเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองโดยตรง
ก็คือเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองนั่นแหละ

สำนักงานพระพุทธศาสนาเองก็ไม่มีอำนาจสึกพระสงฆ์นะคะ
นี่แหละค่ะแล้วก็บอกว่าจากหลายประเด็นในช่วงที่ผ่านมา
ถ้าหากว่าพระมหาสมปองปฏิบัติตามคำตักเตือน
คำแนะนำของเจ้าอาวาสแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะโดนศึก
นี่ค่ะ ผู้สื่อข่าวเองวันนี้ก็พยายามจะหาความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
ไปที่วัดสร้อยทองไปสอบถามเจ้าอาวาส
แต่ท่านก็ยังคงปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้ค่ะ